การหายตัวไปอย่างปริศนาของนางดารันแพรลอยวัยห้าสิบแปดปี
ชื่อเล่นชื่ออ้อยหรือว่าเจ๊อ้อย
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรี
อย่างที่เราตามข่าวกันมาหลายวัน

โดยเฉพาะบุคคลต่างที่อาจจะเกี่ยวข้องนะครับท่านผู้ชมครับ
ย้อนไปเนี่ยก็คือนี่ฮะเจ๊อ้อยนะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนของราชพัฒน์กาญจนบุรีนะครับ
หายตัวไปเนี่ยตั้งแต่ศุกร์สามสิบมิถุนายน

เพราะว่าขี่จักรยานยนต์ออกจากพื้นที่มหาวิทยาลัยนี่ฮะ
ยื่นบัตรที่ประตูแล้วก็นี่หายไปเลยนะฮะ
บอกกับหัวหน้างานว่าจะไปธุระ
บอกกับเพื่อนบอกจะไปหาหมอ
จนวันรุ่งขึ้น เสาร์หนึ่งกรกฎาคม
หลานสาวของเจ๊อ้อยไปแจ้งความคนหายที่สพเมืองกาญจนบุรี
วันอาทิตย์สามกรกฎาคม
ไปเจอเบาะแสบัตรประชาชน
กระเป๋าข้าวของเครื่องใช้ของเจ๊อ้อย
ถูกเผาอยู่ที่โขดหินริมแม่น้ำแควร์ใหญ่
ทีนี้ไปกันใหญ่เลยมันจะเกิดอะไรขึ้น

เมื่อวานนี้ก็ยังไม่เจอ
แต่ก็มีคนที่เขาเป็นแม่กับลูกเขาไปเที่ยวแถวแม่น้ำแถวนั้น
เขาบอกไอ้กระเป๋าเสื้อพ่งเสื้อผ้าอะไรพวกนั้นถูกเผาอยู่
แต่บัตรประชาชนเนี่ยเขาเห็นอยู่ติดอยู่ที่โขดหิน
แม่ก็เลยบอกให้ลูกชายเนี่ยเอาไปวางไว้แถวนั้นแหละ

ก็เลยโยนทิ้งเข้ากองเพลิงไป

เมื่อวานที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับ

เมื่อวานนี้ภาพในสำนักงานช่วงเที่ยงของวันศุกร์ที่สามสิบมิถุนายน
ก่อนที่เจ๊อ้อยจะออกจากที่ทำงานเนี่ยนะฮะ
นี่จะเห็นว่าแกนั่งกดโทรศัพท์เหมือนกับแชทคุยกับใครอยู่

สักพักนึงก็ไปหยิบเสื้อคลุมสีดำ

แล้วก็สะพายกระเป๋าเดินออกจากสำนักงาน
ทักคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือว่ามีหยุด

ก่อนจะขี่จักรยานยนต์ออกไปแล้วก็หายไปเลย
บอกกับหัวหน้าจะไปธุระขอลา
บอกกับเพื่อนบอกจะไปหาหมอ
นี่ เออแสดงว่าแกจะต้องคุยกับใครหรือไปกับใครอะไรยังไง
ก็ตอนที่กดแชทนะคะแล้วก็เดินไปหยิบของเนอะ
ล่าสุดทีมข่าวของเรานะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดสามสิบมิถุนายน

นี่ฮะอันนี้ช่วงเย็นแล้วสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
เป็นเส้นทาง จุดที่จะไปที่ท่าน้ำตรงริมแม่น้ำแควใหญ่
ที่ไปเจอหลักฐานพวกข้าวของเครื่องใช้บัตรประชาชนเจ๊อ้อยถูกเผานะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมดูไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแกะรอยไปถึง

ใช่เอาขี่รถไปแล้วเอาของตัวเองไปเผาแล้วก็หายไปไหน
แต่เป็นผู้ชายนะฮะขี่ไป ซึ่งไม่มีเจ๊อ้อ
มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินแดงคันนี้นะครับ
ท้ายรถมีกล่องใส่พัสดุฮะ แต่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
จากนั้นสิบแปดนาฬิกาสามนาที จะเห็นแม่กับลูก
ที่เป็นชาวบ้านที่ไปเจอบัตรประชาชนของเจ๊อ้อยอะ
ขี่จักรยานยนต์ มุ่งหน้าไปทางริมแม่น้ำตรงนั้นเหมือนกัน
ซึ่งคุณแม่เนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่จะไปเจอบัตรประชาชนกันเนี่ย
เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถสวนกันนะแต่ไม่รู้ว่าจะใช่คนเผาหรือเปล่า
เผาพวกข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้า ซึ่งตอนนี้ตำรวจเขารู้แล้วว่าคนนี้คือใคร
ท่านผู้ชมดูไว้ก่อนนะฮะผู้ชายคนนี้นะครับ ว่าคือใคร
ตำรวจเขารู้แล้วนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ มีข้อมูลจากลูกของเจ๊อ้อย ว่าไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
หลังจากที่ตำรวจเขาไปไล่ตรวจสอบต่างเนี่ยเขารู้ว่ามีเพื่อนที่ทำงานกับเจ๊อ้อยคนหนึ่งชื่อสาวเนี่ย
เขาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องที่เจ๊อ้อย ไปดาวน์รถ เป็นรถยนต์สามคัน แต่ทางครอบครัวไม่รู้เรื่องเลย โอ้
แล้วเจ๊อ้อยเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปทำงานทุกวัน รับราชการมาหลายสิบปีเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนของมหาวิทยาลัยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตลอด
แล้วแกไปดาวน์รถทำไมตั้งสามคัน อ่ามันเกี่ยวข้องกับคนชื่อสาว ที่รู้จักกันในที่ทำงานนั่นน่ะสิคะ เออ
ชื่อวิลาวันแสงประดับเพชร ตรงนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
แต่วันนี้ตำรวจเรียกสามีเจ๊อ้อยนะฮะ ก็คือพี่อำนาจ
นี่นะฮะ มาให้การกับ พนักงานสอบสวน มาสอบปากคำเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับ
ซึ่งทางสามีเจ๊อ้อยบอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าภรรยามีหนี้สินหรือว่าไปทำอะไรยังไงบ้าง

ซื้อรถดาวน์รถสามคันด้วยไม่รู้จักไม่เคยเจอผู้หญิงที่ชื่อสาวด้วย
แต่เคยได้ยินภรรยาเนี่ยบอกว่าทำประกันชีวิตเอาไว้ในมหาวิทยาลัย
ถ้าเป็นอะไรไปถ้าเสียชีวิตจะได้เงินประมาณแปดเก้าแสน
ระบุชื่อลูกเป็นผู้รับผลประโยชน์เอาไว้
ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเสร็จสามีเจ๊อ้อยก็ออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับ
บอกว่าไม่ได้พูดคุยกับภรรยามาสามเดือนแล้ว ถามว่ามันเรื่องอะไรอะพี่ ค่ะ
พี่เขาบอกว่าก็หลังจากที่รู้ว่าภรรยาเนี่ยแอบเอาบ้านไปจำนองอะ

กันมากี่เดือนแล้ว หลายเดือนแล้วมันจะทะเลาะกันเรื่อง หลายเดือน ไม่ได้คุยกัน

ไม่มีครับมีเรื่องบ้านอย่างเดียว
เรื่องบ้านแกเอาไปยังไงเอาไปจำที่ไหน
อืม นั่งได้ที่

เดือนแล้วแล้วที่หายตัวไปเพราะอะไรเพราะว่าสาเหตุ

ไม่เคยไม่เคยไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้ว
ไม่คุยกับคนที่บ้านเลยเรื่องรถสามคันที่เข้าไฟแนน

คือที่บ้านตอนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแกจะไปหลบกับใครที่ไหน

ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นเจ๊อ้อยไปไหนเป็นตายร้ายดีอย่างไร

นี่นะฮะสามีบอกไม่ได้คุยกันมาสามเดือนจนกระทั่งหายตัวไปนี่แหละ
หลังจากรู้ข่าวว่าเอ้าภรรยาแอบเอาบ้านไปเข้าแบงค์ ค่ะ
เราได้ข้อมูลจากสามีเจ๊อ้อยตรงนี้นะครับ
เราก็ไปตรวจสอบนะฮะว่าเอ๊ะตกลงเจ๊อ้อยแกมี
แกมีหนี้สินหรือแกร้อนเงินหรือแกอะไรยังไง
ต้องเอาบ้านไปเข้าแบงค์เอาแล้วไปดาวน์รถทำไมสามคัน
พบว่าเจ๊อ้อย กู้ยืมเงินจากมหาวิทยาลัยนะฮะ
นี่ครับมันจะมีสิทธิ์พวกสวัสดิการเงินกู้อะไรต่างพวกนี้นะฮะ
แล้วก็มีหนี้จากการไปดาวน์รถมาสามคัน
แล้วรถไปไหน ใช่นั่นสิแล้วทำไมต้องดาวน์รถตั้งสามคันล่ะ
มีหนี้ที่เอาบ้านไปเข้าแบงค์อีก หนี้สินอย่างอื่นอีกจำนวนนึง
ทีนี้ไอ้หนี้ต่างเนี่ยโดยเฉพาะหนี้ที่ไปกู้ยืมเงินจากที่ทำงานมหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะ
ไปดูเรื่องการหักลบกลบหนี้จากเงินเดือนของเจ๊อ้อยที่ได้อยู่เนี่ย
ยอดมันจะเหลือแค่หลักพันต่อเดือนเท่านั้นนะ

ลูกชายของเจ๊อ้อยบอกกับเรานะครับลูกคนเล็กนะฮะ
บอกว่านี่ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าแม่เนี่ยไปสนิทกับ เพื่อนผู้หญิงที่ชื่อสาวอะ
สนิทแบบไหนอะไรยังไงเห็นเขาบอกเขาไปดาวน์รถด้วยกัน นะ
ไม่รู้เรื่องด้วยเรื่องนี้แม่ไม่เคยมาปรึกษาเลย ว่าจะทำอะไรมีปัญหาชีวิตมีปัญหาการเงินอะไรยังไง
หรือไอ้เงินที่ได้มาเอาไปไหนเอาไปใช้อะไรหมดก็ไม่รู้

คือเอาบ้านไปเข้าแบงค์ก็ต้องได้เงินใช่ไหม

มันต้องมีเงินไปดาวน์รถเอาเงินจากไหนเงินที่กู้มหาวิทยาลัยมาเอาเงินไปทำอะไร
ลูกบอกไม่รู้จริง ถามว่าถ้าเกิดจะเห็นว่าเออแม่ทำอะไรบ้างที่ผ่านมาอันนี้พูดตรง
ลูกชายบอกก็เห็นแม่เล่นหวย

ก่อนแม่จะหายตัวไปแม่ก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมนี่แหละ

มีไปรับยาไปที่โรงพยาบาลอยู่วันหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไปทำงาน
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้หรอกมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้น
คิดแต่ว่าอยากให้แม่กลับมาอย่างปลอดภัยเท่านั้น

ว่าเขาคนนี้ทำงานอยู่ข้างในมอเนี่ยเฉย ๆแต่ไม่ อ๋อ แล้วเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าแม่เนี่ยติดต่อกับคนคนนี้ก่อนที่จะหายไป ไม่ทราบเลย ไม่ทราบเลยครับ เพราะว่าผมทำงานด้วยก็ไม่ได้ทราบข่าวอะไรเลย

ปัญหาเรื่องการใช้เงินของแม่พอจะรู้ไหมว่าเงินมันผ่านมือแม่ไปไหน

ทราบเลยครับ เพราะแม่ไม่เคยมาปรึกษาเรื่องเงิน เราคิดว่าแม่น่าจะไปอยู่ที่ไหน อันนี้
ไม่ทราบเลยครับไม่มีรายละเอียดเลยครับ

ทีนี้ก็ต้องต่อจิ๊กซอแล้วใช่ไหม

หนี้สินต่างถ้าจะต่อจิ๊กซอจากเรื่องนี้นะ

คนที่เจ๊อ้อยเขาไปรู้จักแล้วไปดาวน์รถอะไรพวกนี้

นี่ฮะตำรวจเรียกมาสอบปากคำแล้วนะครับ

เป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันนะ

สาวเนี่ยเขาเป็นในหน้า ชักชวนให้เจ๊อ้อยไปดาวน์รถ
แล้วเจ๊อ้อยดาวน์รถถึงสามคัน
พอดาวน์รถได้รถมาแล้วนะฮะ

ตำรวจบอกว่าหลังจากนั้น
สาวจะเอารถเนี่ยไปขายที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน
รถหนึ่งคันที่เจ๊อ้อยไปดาวน์มาให้
เจ๊อ้อยจะได้ค่าตอบแทนสองถึงสามแสนบาท
เพราะฉะนั้นเจ๊อ้อยไปดาวน์มาสามคัน
เท่ากับว่าได้เงินจากสาวไปเนี่ยเกือบล้าน
คือตรงนี้เท่ากับว่าเจ๊อ้อยจะได้เงินสดจาก
ค่าในหน้าที่ไปดาวน์รถแล้วเอารถมาให้เขา
แต่ก็ต้องใช้ทุนไปดาวน์ใช่ไหม

แต่ดาวน์มาแล้วก็ต้องผ่อนไง ใช่
ไม่รู้ว่าดาวน์มาเท่าไหร่แต่ละคัน
จะสามแสนสี่แสนห้าแสนก็ไม่รู้
เจ๊อ้อยไปดาวน์มาซึ่งก็ต้องผ่อน
ถ้าไม่ผ่อนเขาก็ต้องมาไล่ตามหารถเขาใช่ไหม
ไม่ก็กลายสภาพก็เป็นลูกหนี้นะพี่อุ๋ยค่ะ
แต่รถมันไม่อยู่แล้วรถเนี่ยสาวเอาไปขาย ชายแดนประเทศ เพื่อนบ้าน ใช่ ไง

ก็เลยเจ๊อ้อยเลยอาจจะใช้วิธีคือก็ไม่รู้อะ
ไม่ผ่อนอะ จะตามยังไงก็ตามเอาเป็นว่าเอาสองสามแสนจากสาวมาก่อน

อ่า ทีนี้ไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยสามสิบมิถุนายน
ตำรวจบอกว่า วันนั้นเนี่ยเจ๊อ้อยขี่จักรยานยนต์ออกจากมหาวิทยาลัย
เพื่อไปรอสาวฮะนัดพบกันกับสาว
ที่ปั๊มแห่งหนึ่งที่อำเภอลาดย่าที่กาญจนบุรี
จุดตรงนี้เนี่ยเจ๊อ้อยจอดจักรยานยนต์ทิ้งเอาไว้ที่ปั๊ม
ซึ่งตำรวจเนี่ยไปไล่เจอจักรยานยนต์แล้ว

นั่นคือจักรยานยนต์เจ๊อ้อยนะฮะที่ขี่ออกจากมหาวิทยาลัย
เห็นไหมสีเหมือนกันเลย ใช่ใช่สีเดียวกันค่ะ
นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะที่ปั๊มเนี่ย ไม่ได้มีแค่สาวนะครับ
มีกอล์ฟด้วย ไปเจอ สาวกับกอล์ฟ แล้วทั้งคู่ก็ขับรถยนต์พาเจ๊อ้อย
ไปส่งที่อำเภอศรีสวัสดิ์ซึ่งระยะทางที่ห่าง
ออกไปเนี่ยหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรจากปั๊ม โอ้โห นี่นะครับ
จากนั้นสาว
เพื่อให้กอล์ฟเนี่ยเอาของใช้ของเจ๊อ้อยไปเผาทิ้ง
ว่าหายสาบศูนย์หรืออะไรยังไง ส่วนตัวของสาวเนี่ยเขาขับรถ
กลับไปที่บ้านที่อำเภอวังสาราสองทุ่มคืนนั้นสา
มิถุนายนสาวโทรบอกสามีของสาวให้ไปเอาจักรยานยนต์ของเจ๊อ้อยที่จอดอยู่ที่ปั๊ม
ให้เอาไปซ่อนไว้ที่บ้านของสามีของสาว ซึ่งตำรวจ นี่ตามไปยึดจักรยานยนต์คันนี้มาได้แล้ว
ตำรวจสอบปากคำสาวเนี่ย นางวิลาวันเนี่ยนะฮะ สี่ชั่วโมงกว่านะครับ
ตำรวจบอกจากข้อมูลที่สืบแล้วก็ไล่แกะรอยมา พอจะต่อจิ๊กซอได้แต่ว่า
เพื่อพาไปหาในทุน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนอะไรยังไงต่อ ค่ะ
ส่วนตัวเธอกลับมาก็อย่างที่บอกไปส่งก๊อฟ
แล้วก็โทรบอกสามีให้ไปเอาจักรยานยนต์เจ๊อ้อยไปซ่อน
นี่ฮะจังหวะตรงเนี้ยนักข่าวพยายามสอบถามนะครับ

เราได้พา เราได้พาเขาไปไหมคะ ถ้าพี่ไม่เกี่ยวข้องก็ยืนยันได้เลยครับ พี่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมเรื่องที่เรื่องที่พี่อ้อยแกหายตัวไปเนี่ยพี่

ทางเส้นทางริมแม่น้ำเนี่ยนี่คือกอล์ฟ

แต่บัตรประชาชนมันอาจจะหลุดกระเด็นไป

แล้วแม่เขาก็เห็นแล้ว

จะทำตกเอาไว้ก็วางไว้ก่อนแล้วกันที่โขดหิน

จังหวะโยนไปก็ไปลงตรงกองไฟพอดีมันก็เลยไหม้หน่อยหน่อย พลโนตรีไพโร
คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับบอกว่าคดีการหายตัวไปของเจ๊อ้อยณขณะ

ก็คือนางวิลาวันหรือว่าสาว

สามีของนางวิลาวัน
ที่เป็นคนไปเอาจักรยานยนต์เจ๊อ้อยไปซ่อน

แล้วก็ในกอล์ฟที่เป็นคน
ขี่จักรยานยนต์เอาสิ่งของต่าง

นี่นะฮะ ทีนี้
มันต้องไปต่อจิ๊กซอต่อไงณขณะนี้

ไปส่งที่อำเภอศรีสวัสดิ์ให้เจ๊อ้อยไปหาในทุน

เขาต้องการความช่วยเหลือเรื่องเงิน

เอาไปมันจะอำพลางอะไรยังไง

เท่ากับว่าณขณะนี้แนวทางการหายตัวไปของเจ๊อ้อยเนี่ย

ขบวนการหลอกให้ไปดาวน์รถมาให้

เพราะว่าเรายังไม่เจอตัวเจ๊อ้อย